เพื่อนไปสาธุบุญกันเด้อ

ไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะก็เดินทางไปพร้อมกับนางรำนะ
คณะหมอลำเสียงวิหกนี่แหละไปไหว้ไปรำบวงสวง

ที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องแพลวเนี่ยเคยมีโอกาสได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรกับปู่ย่าแล้ว
บอกว่าหากว่าในอนาคตหนูได้เป็นนางเอกหมอลำจะกลับมาไหว้บวงสวงปู่ย่า
เพื่อเป็นการแก้บนตามที่เคยลั่นวาจาเอาไว้คุณผู้ชมนี่มาชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้เลย
ไปไม่นานความฝันเป็นจริงค่ะได้เป็นนางเอกหมอลำคณะเสียงวิหกด้วยสมดั่งใจหมายเลย
ก็เลยถือเลิกดีกลับมาไหว้ตั้งโต๊ะบวงสวงชุดใหญ่ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะ
หลังจากทำพิธีเสร็จค่ะแฟนๆเข้ามาทักเข้ามาถามน้องแพรวเยอะเหลือเกินบอกว่ามีเลขมาจากขันน้ำมนต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่ามีมา ฝากไหม ค่ะ
น้องแพลวก็พาไปส่องเลขจากขันน้ำมนต์กันด้วยค่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะอุ้ยมันดูแบบว่าจินตนาการได้หลายเลขพี่แจ๊คพยายามดู
หนูเห็นหนูเลี้ยงให้เลยหนูเห็นหก

หมดนะ จดไว้ก่อนขอให้ทุกคนโชคดีเพราะว่าวันพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกนะคะ
ส่วนทางด้านสองนักแสดงค่ะพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบบ้างดีกว่า
แล้วก็พี่ส้มเช้งสามช่าบอกเลยว่าทำในสิ่งที่เกิดจากความศรัทธาเช่นเดียวกัน
ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพาเหล่าแฟนคลับเดินทางไปมูเตลูใช่ไหม
ไหว้พระขอพรยังสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ไปมาทั่วทิศทั่วไทย
ล่าสุดค่ะเดินทางไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่เดียวกับน้องแพลวเมื่อสักครู่เลยวังคำชโนธอุดรธานีนี่แหละค่ะ
แล้วก็ล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคนะมาคนละลูกกัน
รอบแรกค่ะทั้งคู่ล้วงได้เลขสี่ แล้วก็เลขหนึ่งอืม
โดยในคลิปค่ะอาจารย์โอเล่ที่ทั้งคู่นับถือบอกว่าต้องล้วงอีกครั้งสิ
เพราะว่าพ่อปู่ กับแม่ย่าบอกมาว่าให้ล้วงสองครั้งเงินเต็มโอ่งครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ นี่อาจารย์โอเล่เขาบอกนะ แล้วพอครั้งที่สองล้วงได้นี่
หกเก้า เก้ามาอีกแล้ว นี่แหละแล้วแต่ดวงใครดวงมันแล้วกันนะคะ
หมดยังเนี่ยหมดยังเนี่ย ยังไม่หมดจ้ะแต่เลขสวยมากเลยนะคะ
ก็เลยไปต่อกันดีกว่าไปเข้าวัดทำบุญขอพรกันขอโชคขอลาบกันต่อเลย
กับสามหนุ่มหล่อไนกี้นิธิดลปังปอนอัครวุฒิเจเจทลัตนะคะ
พร้อมด้วยนักแสดงตลกสายหมู่ใจแอ้นเชิญยิ้มพี่ใจแอ้นอีกแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่เคยกลับบ้านเลยนะพี่นะ เออนะคะ ที่เดินทางไปร่วมพิธีงานบุญพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปหลวงพ่อสุโขทัย หัวใจถวายวัด
เนื้อทองคำเลยนะขนาดหน้าตักเนี่ยห้านิ้วน้ำหนักเนี่ย เจ็ดจุดสี่ กิโลกรัม
ที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเซานั่นเองค่ะ
พอไปรับบุญกันมาแบบเต็มอิ่มเต็มที่เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอแล้ว
จะช้าอยู่ใยไปค่ะไปลุ้นขอโชคลาภจากองค์ท้าเวสุวรรณภายในวัดกันต่อเลย
แหมไนกี้นี่เขาหล่อนะทั้งสามหนุ่มค่ะก็ต่างพากันจุดทูปที่มีตัวเลขกันคนละอันไปเลย
แล้วก็ดวงใครดวงมันเนาะแล้วแต่ใครจะได้เลขอะไรนะคะ
แต่ทั้งสามหนุ่มเนี่ยเขาไม่ได้เก็บไว้ดูคนเดียวนะจ๊ะมีมาฝากนักเสี่ยงโชคด้วย
หนุ่มไนกี้เนี่ยได้เลข
สอง สี่ สาม อ๋อ มาเป็นแผงขนาดนี้เลยจะดูของใครดีล่ะ

ซ้ายสุดของไนกี้นี่ที่โดนแล้วแต่คนชอบเลย
สอง สี่ สาม ตรงกลางหนุ่มปังปอนห้า ตรงกลางของ
และขวาสุดของเจเจ สาม เจ็ด สอง อ้าวนะคะจุดมาสาม สองซ้ำกันเนี่ย
ขนาดนี้ลองดูแล้วกันมันมีตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่
ทักทายแม่พี่ที่ดูอยู่ก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วก็สวัสดีคุณจำปาด้วยนะคะสวัสดีคุณอันเมืองเลย
ค่ะพิธีกรน่ารักสดใสทุกท่านขอบพระคุณนะคะ
ใครมีตัวเลขอะไรโดนใจชี้แนะหน่อยนะ
พรุ่งนี้จะได้รวยพร้อมกันวันนี้สนุกมาพูดคุยกันจ้า
ด้านนักร้องลูกทุ่งยิ่งยงยอดบัวงามนะคะ
ก่อนวันคล้ายวันเกิดภรรยาก็คือพี่ทิพย์

พี่ทิพย์นี่คือคนที่ไม่ได้ใส่หมวกนะคะ

เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์กับเมียนะคะ
พี่ทิพย์เนี่ยก็พาไปมูถึงมาเกาะมาแล้วคุณผู้ชม
ถึงวันคล้ายวันเกิดก็พาไปอีกรอบนึงละกัน
ก็พาแอวเหนือทัวร์ตามทำบุญสถานที่ต่างในวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่างเป็นสามีที่แสนดีจริงนะ

ไปทำบุญนอกจากจะเอาบุญมาฝากแล้ว
ก็ต้องมีตัวเลขของโปรดของมักมาฝากด้วย
คุณผู้ชมกับนี่เลยดูดีนะคะ
ตัวเลขจากวัตถุมงคลที่ทั้งคู่นำกลับมาบูชาเนี่ย
ซึ่งเขียนปีพศไว้ว่า
มันช่างเป็นตัวเลขมงคลจริง
คือวัตถุมงคลตามวัดต่างเนี่ยเวลาเขาทำออกมาเนี่ย

ปีพศบ้าง เป็นชื่อรุ่นบ้างใช่
พี่ยิ่งยงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยพศเขียนไว้ก็คือ
และพี่ยิ่งยงนะคะนอกจากจะพาภรรยาไปทำบุญแล้ว
ยังเซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยการมอบของขวัญเงินสดอีกด้วย
ที่ทำให้เราได้บอยเบน เท่าไหร่เท่าไหร่นะมีคนบอกไหมโอ๊ย
ความรักเขาคงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน
แต่รู้ว่ามีให้เท่านี้ก็สุขใจแล้วจ้า
นี่ไงนี่ไงไง เออ